นี่แหละค่ะอยู่ที่เดียวกันเลยที่อายุทยานั่นเองค่ะ
แต่ไปเจออีกหนึ่งพระเอกอยู่ในงานนี้เหมือนกันสำหรับพี่เอกรังซีโรธนั่นเองค่ะ
ด้วยความว่าเป็นเด็กบ้านเกิดที่อายุทยาก็เวลามีอะไรดีก็อยากจะไปช่วยเหลือพัฒนาที่บ้านนี่แหละค่ะ
นี่แหละค่ะเกิดเมืองเก่าพระนครศรีอยุธยาพระเอกก้านยาวเอกรังสีโรจน์ค่ะก็เลยลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านในท้องที่ตลอดเลย
เมื่อวันก่อนเนี่ยพี่เอกก็ได้ไปช่วยพี่บินกับพี่เอกพันธ์เนี่ยแจกของให้คนยากไร้แล้วก็ช่วยช้างที่แลพเนียดคล้องช้างนะคะ
เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกดีใจมากเพราะว่าตั้งแต่โควิดระบาดพี่เอกบอกว่าอาหารสำหรับช้างขาดแคลนไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากรู้นางเอกคู่บุญพี่ยุ้ยจีรนันเนี่ยย้ายช่องพี่เอกรู้เรื่องกับเขาด้วยหรือเปล่านะคะ
แต่บอกเลยว่าพี่เอกเพิ่งทราบข่าวค่ะแต่ไม่ว่าพี่ยุ้ยจีรนันจะย้ายช่องไปอยู่ที่ไหนเขาบอกเลยพี่น้องกันเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนตัวเองยังคงมีสัญญากับวิกหมอชิดอยู่ และตอนนี้ก็ลุยถ่ายละครบู๊แอคชั่นอีกสองเรื่องแต่จะเป็นบู๊แบบปลอดโควิดได้ยังไง
ไปฟังพี่เอกเขาหน่อยค่ะ
ก็ทุกอย่างต้องทำตามกระทรวงสาธารณสุขที่เขาจัดจัดไว้ให้เราต้องทำอะไรบ้างเว้นระยะห่าง เจลแอลกอฮอล์ทุกอย่างต้องต้องต้องพร้อมตามที่เขากำหนดเอาไว้
ละครบู๊ยังไงคะละครบู๊ต้อง
เราก็ต้องปรับฮะ บางอย่างเราต้องปรับบทจากต่อยเราก็เป็นยิงกันไม่ต้องเข้าใกล้กัน

ไม่ได้ต่อยลงครับผมเป็นยิงกันแทนครับผม
ปกติเนี่ยจะต้องมีฉากบูแอคชั่นเตะเตะต่อยต่อยล็อกคอกันไปตอนนี้ปล่อยก่อนเอามาจับอาวุธเป็นยิงกันแทนเป็นฉากบูแบบระห่ำมากขึ้นก็ได้ ใช่
ค่ะก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในช่วงยุคโควิดแบบนี้ไปก่อนนะคะ